ใครที่อยู่ที่แถวคลองประปาย่านประชาชื่นนะคะ
มีลูกจราเข้ นี่ค่ะ ตัวไม่ใหญ่ ครับ โอ้โห
แต่มีลูกก็ต้องมีพ่อมีแม่
นี่แหละที่เขากังวลกัน ใช่ไงไม่รู้อุ้ยพ่อแม่จะอยู่

ว่านี่คือคลองประปาประชาชื่นสะพานเพชรรัตน์โพสต์นี้คนแชร์ต่อกันเยอะ วันนี้เราส่งคุณ
เขมิกาพรมพันธ์ใจลงพื้นที่ไปนะคะไป
ที่เทศบาลรังสรรคเหนือซอยสิบสี่ถนนประชาชื่น
จุดที่เขาบอกว่าเจอลูกจราเข้ค่ะ

ทีมข่าวก็เข้าไปก็เห็นจริง
เป็นลูกจราเข้ตามที่มีการโพสต์ค่ะ
ใช่คนโพสต์ก็บอกว่าไม่ใช่ตัวเงินตัวทองนะ

มันมายังไง นอนตากแดดอยู่บนท่อเหล็กค่ะ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับคนที่มาถ่ายรูปนะคะ

อยากให้หน่วยงานมาดูอะเพราะว่ามา
เขาไปอยู่ที่ดีเคยมีมาก่อนครับ

ก็ไม่นานนะประมาณสองสามปีได้อะ
แต่เพราะว่าอยู่ฝั่งฝั่งนู้นฝั่งที่มันไม่มีกำแพงกั้นเคยเห็นอยู่

อ๋อ ใช่กลัวคนเอามาปล่อย
แล้วที่เรากังวลตอนนี้คือถ้าเขายังอยู่นี่อาจจะทำอันตรายคนได้ถ้าเขาใช่ใช่
เพราะว่าคนแถวนี้บางทีก็หน้าร้อนเนอะ
บางทีก็โดดเล่นน้ำกัน เด็กๆอะอันนี้ก็ไม่ให้เด็กเล่นแล้ว
อยากให้จับเขาขึ้นไปไปปล่อยที่อื่น
ทีมข่าวก็เลยประสานไปที่การประปานครหลวงนะคะ
ก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่มาดู
ประสานสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประสานกู้ภัย
ให้มาช่วยกันจับจราเข้น้อยตัวนี้นะคะ
นี่ฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ติดต่อไปให้นะฮะ
ชาวบ้านฝากนะครับพี่ก็มากันทุกหน่วยนี่ฮะ
พี่เอาสวิงมาเลยนะครับมาถึงก็เอาสวิงเนี่ย
คือลูกจราเข้นี่มันเหมือนมันรู้นะคุณเขียนมาสอน
พอมันเห็นสวิงมันกระโดดน้ำจ้อมลงไปเลย เห็นไหมนี่มันหายไปเลยทีแรกกาอา

คิดว่าเขาน่าจะอยู่ตรงนั้นเราก็เลยเอามือเอา
มือลองสอดเข้าไปแล้วเขาก็โผล่ขึ้นมา
ใช่ใช่ครับจังหวะเข้ามือพอดี

แต่กลัวตัวพ่อตัวแม่ของของเจ้าตัวนี้
เดี๋ยวเราเอาให้สิ้นสงสัยว่าจะมีไหม

พอจับได้ก็เลยเอาจราเข้ตัวนี้

เดี๋ยวจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เขามารับ
ไปดูแลต่อไปนะมันก็ต้องมีที่อยู่ไงใช่ไหมเอาให้ปลอดภัยนะครับ
พี่ก็เลยบอกเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้คืนนึงนะฮะนี่เอาใส่กล่องไปแล้ว
ใส่กล่องโฟมแช่นงแช่น้ำไว้ให้อย่างดีนะครับ เราก็ส่งรูปลูกจระเข้ที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยกันจับได้ในวันนี้นะครับ
ทุกผู้ชมครับจากคลองประปาเนี่ยนะฮะถามไปยังท่านนายสัตวแพทย์เกษตรสุเตชะ
ท่านเป็นนายสัตวแพทย์ประจำศูนย์วิจัยและบริการวิชาการทางสัตวแพทย์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ของมเกษตรนะฮะ
ลูกจราเข้แบบนี้นะครับ คืออาจารย์เนี่ยบอกว่าถ้ามองจากภาพเนี่ยมันก็ยังบอกไม่ได้ชัดว่าเป็นจราเข้น้ำจืดหรือน้ำเค็ม
แต่ว่าน่าจะเป็นจราเข้ที่พบตามแหล่งน้ำในกรุงเทพที่เจอบ่อยอะ
มันก็เป็นไปได้ที่เป็นลูกผสมระหว่างน้ำจืดกับน้ำเค็มซึ่งไอ้ลักษณะแบบเนี้ยมันคือพวกจราเข้เพาะพันธุ์เลี้ยง
ค่ะ เพื่อเอาเนื้อกับหนังไปขายคาดว่าคงถูกปล่อยหรือว่าไม่ก็หลุดออกมานะครับ
ลูกจราเข้ที่เห็นมีขนาดประมาณสักสามสิบเซนติเมตรความยาวเพราะฉะนั้นอายุน่าจะไม่เกินเดือนกว่า
นายสัตวแพทย์เกษตรบอก นะฮะ ถามว่าเอาแล้วแบบนี้เนี่ยมันจะมีพ่อมีแม่ ค่ะ
แล้วมันมาอยู่ในคลองประปาแล้วมันก็ผสมพันธุ์กันแล้วออกลูกอย่างนี้มาเป็นไปได้ไหม
อาจารย์บอกว่าคือวัยเจริญพันธุ์ของจราเข้เนี่ยตัวผู้เนี่ยต้องอายุสักสิบหกปี
ค่ะ ยาวนู่นอะสามเมตรกว่าเนี่ยส่วนตัวเมียจะให้ไข่สมบูรณ์ได้ต้องอายุสิบสองปี
ยาวสักสองเมตรกว่าถึงจะผสมพันธุ์กันแล้วก็วางไข่
วางไข่ทีนึงก็สี่สิบถึงแปดสิบฟองฟักไข่อีกแปดสิบวัน
แล้วต้องมีที่ให้มันวางไข่แล้วก็ผสมพันธุ์แล้วฟักไข่ด้วยนะ อืม
คลองประปาแบบเนี้ยคลองน้ำอย่างเงี้ยให้มันแบบไม่มีฮะ
ปูนซีเมนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นลืมไปได้เลยว่า
พ่อกับแม่มันอยู่ในคลองปลาปลาแล้วก็มาผสมพันธุ์กันฟักไข่
เป็นไปไม่ได้อาจารย์เชื่อว่าคงมีคนเอามาปล่อยอะ
หรือไม่ก็หลุดมาจากที่ไหนที่หนึ่งนะครับถ้าคำถามคือ
เอาแล้วหลุดมาจากไหนอะ คลองประปาตรงนี้อะ ค่ะ
มันมาจากแหล่งไหนมันเชื่อมถึงกันอะไรยังไงบ้าง
เราตรวจสอบแล้วนะครับท่านผู้ชมครับจากเจ้าหน้าที่นะฮะ
คลองประปาเนี่ยเป็นคลองปิดนะครับรับน้ำต้นทางมาจากสถานีสูบน้ำดิบสำแล
คือช่วงที่จราเข้จะสามารถผ่านอะไรพวกนี้ได้แล้วพบจราเข้เนี่ย
ไปเจอตรงคลองบางเขนตัดผ่านแต่น้ำจากคลองเนี่ยมันปนกันไม่ได้
แม้มันจะมีคลองเชื่อมต่อกันแต่น้ำเนี่ยมันเป็นท่อส่งน้ำที่อยู่ลึกใต้คลองลงไปอีก
คลองประปามันรับน้ำมานะแต่ว่าเขาอยู่ท่อส่งน้ำที่ลึกใต้คลอง
แล้วส่งน้ำขึ้นมาบนคลองประปาเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จราเข้จะไหลมาจากคลองอื่นอื่น
แล้วก็ไหลแล้วก็หลุดมาที่คลองประปา ก็คงมีคนเอามาลูกมาปล่อยทิ้งแปะไว้ตรงเนี้ย
ปล่อยทำไมหรืออาจจะมีใครเอามาเลี้ยงเลี้ยงแล้วแบบไม่เลี้ยงแล้วปล่อยดีกว่า นะ ค่ะ